ท่านผู้ชมครับดูอีกเรื่องหนึ่งครับ
ก็สืบเนื่องมาจากคดีที่น้องเด็กหญิงปห้าวัยสิบสองปีที่สระบุรี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายห้าคนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีรุมโทรม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายของยี่สิบบาทแห่งหนึ่ง

เรื่องของคดีความเนี่ยห้าคนนี้ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว

มีเรื่องของอบตที่พยายามเข้ามาเจรจากลายเกลี่ย

ไปกล่าวหาเด็กหญิงว่าน้องมามั่วเขาหรือเปล่า
ก็ลาออกไปแล้วถูกสังคมลงโทษไปแล้ว

แต่ทีนี้ น้องผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย

เขามาสอบสวนสอบปากคำขอข้อมูล
ดูแลเรื่องของชีวกชีวิตอะไรในระหว่างนี้เป็นอย่างดี
ปัญหาเกิดขึ้นล่าสุดก็คือว่า
น้องบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ย
มาพูดลักษณะเหมือนว่าอยากให้ออก
บอกว่าทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง

ครับทางภูมิในการโรงเรียนยืนยันว่า

แต่มีคนให้ข้อมูลว่าคนอื่นพูดพอเนี่ยไม่ได้พูด
ค่ะพอก็ไปแจ้งความเพื่อจะเอาผิดเพจต่างที่ลงข่าวกล่าวหาว่า
พอจะไล่เด็กออกจากโรงเรียนเด็กหญิงสิบสองที่ถูกรุมโทรมอะไรอย่างนี้

วันนี้ครับพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้ ได้แถลงข่าวเปิดใจ
หลังจากเกิดกรณีล่าสุดเกี่ยวกับทางโรงเรียนเกิดขึ้น
โดยบอกว่าตอนนี้ตัดสินใจให้ลูกออกจากโรงเรียนแล้วนะ
แล้วก็เปิดเผยเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง
เอาละทางผอบอกว่าไม่ได้ไล่เด็กออกผอไปแจ้งความ
แต่มันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือว่าในเมื่อลูกสาวเป็นผู้เสียหาย
เป็นเด็กเป็นเยาวชนอายุแค่สิบสองปีถูกกระทำอย่างทารุณโหดร้ายด้วยกัน
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมโทรม มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำ
มาดูแลทั้งหมดเรื่องคดีความแล้วเนี่ย
ทางโรงเรียนปล่อยให้เจ้าหน้าที่ด้านการศึกษามาคุยกับเด็กได้อย่างไร ค่ะ
โดยไม่มีสหวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้อง จนเด็กเกิดปัญหาเกิดขึ้น
บอกว่าลูกสาว วันนั้นเนี่ยลูกสาวมาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
มีผู้อำนวยการโรงเรียนกับผู้หญิงอีกสองคนซึ่งลูกสาวก็ไม่รู้จัก
มาคุยด้วยนะวันนั้นลูกไปโรงเรียน
คือความจริงแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้เด็กเนี่ยย้ายไปที่

จะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงของเด็กก็ได้แล้วก็ให้ครูมาสอน
คือเด็กไม่ต้องไปที่โรงเรียนแบบนี้ก็ได้
แต่เด็กเลือกบอกว่าหนูเรียนได้ หนูอยู่ได้หนูเรียนได้ ใช่
แต่ลูกสาวบอกว่า พอไปโรงเรียนเนี่ย ก็เจอเหตุการณ์เกิดขึ้น

เพื่อความแน่นอนนะถามลูกสองครั้งเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
ลูกตอบเหมือนกันทั้งสองครั้งบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้ว
ก็กลับไปเรียนตามปกติ นะแต่วันที่ไปเรียนเนี่ย
ทางผอโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ให้น้องกินยาแล้วก็นอน
ขณะที่น้องนอนอยู่ในห้องนะมีผอโรงเรียนมาคอยดูแล
แล้วก็จู่ลูกบอกว่า มีป้าสองคนเดินเข้ามาหาแล้วพูดว่า
เธอก็รู้จักกับผู้ชายห้าคนนั้นเธอก็ยอมมันเอง

น้องก็ตอบกลับไปว่าหนูไม่รู้จัก หนูไม่ได้ยอมด้วย
ก่อนที่ป้าคนเดิมจะพูดกับน้องว่าเธอทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
ยังอยากจะเรียนอยู่ไหม ถ้าเธอขาดเรียนอีกครั้ง
ไล่เธอออกนะ หน้าตาเธอก็ดี ทำไมนิสัยไม่ดี
พ่อเขาบอกเขาถามลูกสองครั้งนะ แล้วป้าคนนี้ก็เบะปาก
แล้วเดินออกจากห้องไปซึ่งน้องบอกว่า ป้าทั้งสองคนยังไม่รู้จัก
รู้แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยสูงกว่าพอโรงเรียน
พ่อเลยบอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่ผอโรงเรียนอนุญาตให้ผู้หญิงสองคนนี้
มาพูดกับลูกแบบนี้แม้ว่าตัวผอจะไม่ได้พูดอะไร
กระทบจิตใจของเด็กก็ตาม
แล้วก็จะยืนยันยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมาย
กับคนที่เข้ามาพูดกับลูกแบบนี้
น้องบอกประมาณว่า ตั้งแต่ไปโรงเรียน
ผอก็ให้เข้าไปนอนกินยาแล้วก็นอน
แล้วหลังจากนั้นก็มีป้าสองคน ป้าสองคนเข้ามาหา
แล้วก็พูดประมาณว่า
เธอก็รู้จักไอ้พวกผู้ชายห้าคนนั้นเธอก็ยอมมันเอง

ลูกผมก็ตอบกลับไปว่าน้องก็ตอบกลับไปว่า
หนูไม่รู้จักและหนูก็ไม่ได้ยอม
สองคนนั้นพูดว่าเธอทำโรงเรียนเสียหาย

และสุดท้ายลูกผมก็บอกว่า
คนนั้นก็พูดอีกว่า หน้าตาเธอก็ดี แต่ทำไมนิสัยไม่ดีเขาพูดมาอีกคำหนึ่งว่า ถ้าเธอไม่มาโรงเรียนอีก
ก็คือลูกลูกผมบอกมาว่าเขาเป็นป้า เป็นเป็นคุณป้าที่
ใหญ่กว่าผอแต่ผอไม่ได้พูดอะไรเลย อืม ผอไม่ได้พูด อ่า อืมค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงสองคนนี้ บอกว่า ใช่ถ้าไม่มาอีกวันหนึ่ง ใหญ่กว่าผออีก
ไล่ออกนะแล้วมีสิทธิ์อะไรถ้าเขาไม่มาวันหนึ่งเกิดเขาป่วยเขา
ไม่สบายลากิจอะไรไม่ได้เหรอ ไม่ได้ให้ออกหรอกแต่บอกว่า

กศนไหม โอ้โห มันก็เหมือน

ก็จะได้จัดการปัญหาเรื่องของลูกสาวกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของที่โรงที่เรียนที่

คงไม่ไปพูดคุยอะไรกับคนที่โรงเรียนนะนะ
เพราะว่าเขามีเรื่องใหญ่กว่าที่ต้องทำก็คือการต่อสู้คดีให้กับลูกสาว
การหาที่อยู่แห่งใหม่ให้กับลูกสาว
แล้วก็ตอนนี้ก็มีสำนักงานคุ้มครองพยาน
ของกระทรวงยุติธรรมที่มารับลูกสาวไปดูแลแล้ว
ในโครงการคุ้มครองพยานนี่นะ

จะพูดอะไรเนี่ยต้องนึกถึงความรู้สึกสภาพจิตใจสำคัญมาก นะคะ ครับ